ข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ปัญหาทางสังคมนะคะ
เกี่ยวกับการทำลายป่าไม้รวมถึงทำลายสัตว์ป่าด้วยนะคะคุณผู้ชม
จากเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยบ้านเรา
ทำให้เราได้เข้าใจถึงหัวอกของเจ้าหน้าที่ป่าไม้มากขึ้นนะ
และต้องบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้เนี่ยต้องเจอกับเรื่องที่เสี่ยง
แล้วก็อันตรายมากอยู่พอสมควรทำให้จิตอาสาที่เขาใช้ชื่อว่า
กลุ่มทำด้วยใจนำโดยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างท็อปดารณีนุษย์
และเพื่อนสมาชิกจิตอาสาหลากหลายวงการจัดทำโครงการ
ใครรักป่ายกมือขึ้นเพื่อระดมทุนซื้อประกัน
ที่ให้ความคุ้มครองแบบครอบคลุมทุกด้าน
แก่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเก้า คนทั่วประเทศ
และได้จัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งก็มีคนบันเทิงจิตอาสามาร่วมงานกันเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นปนัทธวุฒินกสินใจเชอรี่เข็มอับศรอุ๋ยบูดาเบลส
เชียร์ที่คำพรกล้องปิยะแล้วก็อีกมากมายนะคะ
ซึ่งในงานนอกจากจะมีการขายเสื้อที่ออกแบบโดยพี่ดุ๊กพานุเดชแล้ว
ก็ยังมีการเสวนาในหัวข้อป่าของใคร
ที่มีเหล่าศิลปินดาราชื่อดังมาร่วมถ่ายทอดอีกด้วยค่ะ
คัญสุดนะคะไม่ได้ช่วยแค่คนเดียวนะคะช่วยผู้พิทักษ์ป่าก็เหมือนช่วยครอบครัวเขาด้วยเมื่อเวลาเขาประสบภัยก็ได้ครอบครัวเขาด้วยนะคะ
ตัวเลขใหญ่ก็น่ากลัวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราบริจาคคนละ สองพัน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเก้า คนทั่วประเทศไทยอะผมว่า